คุณผู้ชมคะยังจำเรื่องของลูกบ้านคนเดิมที่เคยเกาะวีรกรรมได้ไหมคะ
เขาเอาถุงขยะมาเทโปรยทิ้งแถวป้อมยาม
แล้วก็บอกเอาขวดน้ำมาเทรถแถวป้อมยาม

มีการปัดกล้องวงจรปิดของหมู่บ้าน

ใช่ครับนิติบุคคลหมู่บ้านเขาก็จะฟ้อง
แต่ว่าตัวลูกบ้านคราวก่อนเขาก็มาชี้แจงนะ

เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาถูกเก็บค่านิติบุคคลมันแพงเกินไป

แล้วเขาก็มาอยู่ตรงนี้ก่อนเขาไม่จำเป็นต้องจ่าย
ก็เป็นการชี้แจงสองฝ่ายแต่ว่าก็กำลังฟ้องร้องกันอยู่

เพราะว่าเพจดังเนี่ยก็มีการแชร์เรื่องของลูกบ้านคนนี้ค่ะ
นี่เลยแอดมินเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เขาก็โพสต์ข้อความค่ะ

เพราะว่าคราวนี้มาขับรถชนไม้กั้นทางเข้าหมู่บ้าน

พอเราเห็นในโลกโซเชียลแบบนี้
ทีมข่าวของเราไปที่หมู่บ้านเดิมเลยค่ะแถวรามคำแหง
ก็ไปตรวจสอบเลยนะที่บอกว่าชนไม้กั้น
ปรากฏทีมข่าวของเราไปดูตรงไม้กั้น

แล้วก็หลักที่ยึดไม้กั้นตรงฐานเนี่ยมันบิดจนมันไม่ได้รูป
ทีนี้คุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยถามรอปภ.
รอปภบอกว่าถูกลูกบ้านคนเดิมขับรถชนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้เอง

ไปสอบถามได้ที่นิติบุคคลของหมู่บ้าน
เดี๋ยวบ่ายเขาจะให้ข้อมูล
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราค่ะเลยไปคุยกับลูกบ้าน
ระหว่างรอเวลาที่จะไปคุยกับนิติบุคคล
เห็นไหมตอนที่คุณกิติศักดิ์เขาไปตรวจสอบเลยนะ
มันเกิดอะไรขึ้นไอ้ตรงไม้กั้นมันบิดเบี้ยวยังไง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยกับลูกบ้านค่ะคุณผู้ชม

เขาไม่ได้จ่ายเงินค่าส่วนกลางมาหลายปีแล้วแหละ
แต่จริงบรรยากาศในหมู่บ้านช่วงเวลาที่ผ่านมา

จะมาเริ่มมีอะไรตอนที่ลูกชายของครอบครัวนี้

เพราะมีพฤติกรรมต่างเยอะแยะมากมายเลย
เดี๋ยวไปฟังลูกบ้านเขาเล่าถึงพฤติกรรมหน่อยละกัน
ค่ะ ที่เพื่อนมาหา แต่ปร

กั้นให้ เขาก็เลยต้อง

เพื่อนก็เลยมีความอายนะจาก
ที่ได้ยินมา เขาก็เลยขับ

อะไรอย่างเงี้ยทำใส่ก็มันก็

ก็ผิดวิสัยคนปกติ
คุณผู้ชมพอเราคุยกับเพื่อนบ้านเสร็จแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปบ้าน
หลังที่ว่าหน่อยไปสอบถามข้อ

มีรถจอดอยู่ก็พยายามที่จะ

เราก็พยายามและพยายาม
ที่จะรอสักพักหนึ่งมีรถเนี่ยขับ
ออกมาทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามคนใน

แล้วก็รีบขับรถออกไปเลย นอกจากนี้

ข้อมูลให้รอบด้านนะไปสอบถามทางด้าน
นิติบุคคลของหมู่บ้านก็คือนาย
ปฐมพลเที่ยงวง

ว่าเรื่องจะจบแต่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
เนี่ยลูกบ้านคนนี้เขาไปกดกริ่งของบ้าน

ติกรรมที่มันไม่ดีไม่เหมาะสมแล้วลูกบ้าน

ตำรวจเพราะอะไรเพราะ
มีการก่อสร้างต่อเติมบ้านมันไปส่ง
เสียงดังทำให้บ้านเขาเนี่ยนอน

ชนไม้กั้นทางเข้าหมู่บ้านเนี่ย
ที่คุณผู้ชมเห็นแล้ววันรุ่งขึ้นก็
ขับมาจอดขวางทางออกของหมู่บ้าน
คุณผู้ชมคิดดูนะจอดแช่จน
รถคันอื่นเนี่ยเข้าออกไม่ได้เลยอะแล้วรถ

นี้ก็ไม่พอใจอีกไปขับรถจี้ท้าย
อีกจนทำให้ลูกบ้านในหมู่บ้าน
เขารู้สึกว่าไม่เป็นสุขแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงเพิ่มเติมจากเจ้าหน้า

รอพอก็แจ้งว่า

มันก็ผิดไปเลยแล้วก็

ทีนี้อาจจะ

ขับรถเร็วมากไม่

เขาก็ยังฝ่าไม่เบรกเลยแล้วก็
แซงปาดรถที่วิ่งตาม

วิ่งมาเร็วมาก ก็เป็น

นี่ค่ะก็เป็นข้อมูลจากเจ้าหน้า

จะไม่พอใจเพราะว่าจะต้องมากดสวิตช์มา
กั้นเองต้องออกมารับเวลาที่มีแขก
เขาเนี่ยมาหาเองหรือเปล่าคืออัน

ไปแล้ว แล้วพฤติกรรมแบบนี้จริง

ให้ตำรวจดำเนินคดีกับลูกบ้านคนนี้ข้อหา

ทางไลน์แล้วก็ใน เฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ